อีกหนึ่งคลิปหนึ่งเรื่องที่อยากให้ดูกันนะเขาใช้ว่าเป็นหลานทรพีเราก็ขออนุญาตใช้คำนี้เพราะว่า
ไปด่าไปขู่ยายยายเลี้ยงมาตั้งแต่แบบบอกเป็นคนป้อนข้าวป้อนน้ำจนโตมาติดยาเสพติด
กลายร่างจากหลานเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นอวตารหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไปทำร้ายขู่จะทำร้ายร่างกายยายยาย
นั่งตัวสั่นกลัวหลานจับใจหลานต้องการยาไปซื้อยาบ้าไปเสพแต่ยายมีเงินให้ไม่พอ
ไปดูคลิปนี้เลยล่าสุดก็จับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
ต้องอยู่ห่างตัวหรอก ถ่ายมึงตีหน้าแม่งดิ เฮ้ย ถ่ายมึงด้วยถ่ายมาบอกกูเนี่ยกูเนี่ยเฮ้ย กูเนี่ยบอกว่าหากู
นี่ฮะคลิปนี้เห็นแล้วมันก็สะเทือนใจเนอะหลานแท้นี่แหละ
คอกยายง้างเท้าจะเตะยายยายก็นั่งตัวสั่นกลัวอยู่ที่พื้นอะ
ยายอายุแปดสิบแล้วอะนะคลิปนี้คนที่ถ่ายก็เป็นพี่สาวต่างพ่อนะฮะ
รุมด่ากันใหญ่เลยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้าน

ไปเจอคนที่ถ่ายคลิปซึ่งเป็นพี่สาวต่างพ่อก็บอกว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคนในคลิปเขาเป็นน้องชาย
เป็นพลทหารอยู่ค่ายสุระนาลี
แต่ว่าหนีออกมาจากค่ายแล้วก็ติดยาเสพติดอย่างหนัก
พอเวลาเสพยาเข้าไปก็ชอบทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว
โดยเฉพาะคุณยายอายุแปดสิบแล้ว
เป็นคนเลี้ยงดูผู้ชายคนนั้นตั้งแต่เกิดตั้งแต่เล็กเลย
วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะหลานชายเนี่ยไปขอเงินยายสามร้อย
จะไปซื้อยาบ้าแต่ยายมีเงินติดตัวเพียงสองร้อยบาท
ก็ให้หลานไปหลานไม่พอใจขู่ตะ
คอกจะทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิป
คุณยายเนี่ยบอกว่า คุณยายพูดไปร้องไห้ไปคุณน้ำตาไหลไป
ยายเนี่ยเก็บผักขายเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
้อนข้าวก้อนน้ำเข้ามาพาเขาไปส่งโรงเรียน
ตอนเด็กเรียนเก่งนะรักยายมากด้วย
ยายก็เลี้ยงมาด้วยความรักติดยายไปไหนก็ไปด้วยกัน
มาไหนก็มาด้วยกันนะฮะแต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปทันทีที่หลานตกเป็นธาตุของยาเสพติด
นี่คือภาพของยายขายผักอะคุณดูสภาพดิ
หลานเปลี่ยนไปเพราะตกเป็นธาตุของยาเสพติด
เคยส่งไปบำบัดแล้วเข้าเข้าออกออกก็ไม่หาย
สักทีกลับมาเสพใหม่คนในบ้านเนี่ยเหมือนตกนรกทั้งเป็น
อยู่ด้วยความกลัวกลัวว่าหลานจะทำร้ายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ล่าสุดเนี่ยนะฮะเย็นเมื่อวานตำรวจสภ.เมืองชัยภูมิเองก็ไปจับหลานคนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีนี่คนนี้
คุณผู้ชมไปตรวจปัสสาวะก็แน่นอนฮะฉี่ม่วง
โดนไปสามข้อหาเรื่องของพรบความรุนแรงในครอบครัว
เรื่องของเสพยาเสพติดเรื่องของทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เป็นพลทหารหนีออกมาจากค่ายด้วยต้องส่งตัวไปต้นสังกัด
นำไปขึ้นสารทหารต่อไปนะฮะก็หวังว่าจะเข็ดหลาบบ้างนะครับ